คุณผู้ชมคะมีเหตุยิงกันกลางดึกคืนวันนี้นะคะเหตุยิงกันเนี่ยมีทุกวันจริงจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณครคือมีร้านขายข้าวต้มอยู่ใกล้กับร้านเบียร์
ปรากฏว่าร้านเบียร์เขาจัดโปรโมชั่นมีวงดนตรีมาแสดงดนตรีสดจนถึงสี่ทุ่ม
แต่ปรากฏว่าสี่ทุ่มแล้วจ้างให้เล่นต่อไม่เลิกไม่เลิกดนตรีดังแล้วก็ดึก
เจ้าของร้านข้าวต้มก็เลยทำมือว่าแบบให้เบาเสียงหน่อยเขาไม่ได้พูดนะ
ก็คือแบบอาจจะลดเสียงหน่อย เขาไม่ได้ไปต่อว่าไม่ได้ไปด่าไม่ได้ออกเสียงอะไรเลยด้วยซ้ำ
ทำท่าทำมือว่าเออเบาเสียงหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ
ร้านเบียร์เจ้าของร้าน ปืนเก้ามมมาเลยยิงใส่เจ้าของร้านข้าวต้มเขาหกนัดเลยอะค่ะ
ตำรวจสพคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายข้าวต้มปลาหมู่สิบสาม
ในนิคมอุตสาหกรรมนวรรณครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ร้านข้าวต้มเป็นร้านที่แบบเปิดติดติดกันกับร้านเบียร์แล้วก็มีร้านหลายร้านนะคะแถวนั้น
ตรงร้านข้าวต้มเลือดนี่หยดเต็มพื้นเลย
แล้วก็มีรอยกระสุนปืนเจาะที่รถเข็นที่วางตู้กระจกอะค่ะ
เป็นรูโหวอยู่รูหนึ่งมีคนเจ็บก็คือเจ้าของร้านข้าวต้มชื่อว่า
นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
คนก่อเหตุคือเจ้าของร้านเบียร์ที่อยู่ติดกัน
ชื่อว่านายวุฒิเลิศพลเขตอายุห้าสิบปีนะคะ
ถูกจับได้แล้วพร้อมอาวุธปืนและกระสุนปืนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับภรรยาคนเจ็บ
นางจุมทองแก้วมาลุนเขาเล่าให้ฟัง
ว่าร้านขายเบียร์ที่อยู่ติดกันเขาจัดโปรโมชั่นเบียร์

จริงแล้วจะเล่นดนตรีถึงแค่สี่ทุ่ม
แต่ปรากฏว่าสี่ทุ่มแล้วไม่เลิกสักที
จ้างวงดนตรีเล่นดนตรีต่อแล้วเสียงดังมาก

ตัวสามีที่เป็นเจ้าของร้านขายข้าวต้มเนี่ยนะคะ
ก็เลยเดินไปที่ร้านเบียร์ทำมือเป็นสัญลักษณ์ว่า
ให้เบาเสียงหน่อยเพราะดึกแล้ว
ภรรยาของคนเจ็บยืนยันว่าไม่ได้ไปพูดอะไร
ไม่ได้ไปต่อว่าอะไรแค่ทำมือเป็นสัญลักษณ์ว่าให้เบาเสียงอะค่ะ
แล้วก็เดินกลับมาล้างจานอยู่หลังบ้าน
ปรากฏว่าเจ้าของร้านเบียร์ถือปืนมาโวยวายที่หน้าร้านข้าวต้ม
ภรรยาของเจ้าของร้านข้าวต้มพยายามห้ามแล้ว
ขอให้ลูกน้องมาช่วยมาช่วยกันตัวออกไปหน่อย
ปรากฏว่ายิงใส่เลยเจ้าของร้านเบียร์ยิงใส่หลายนัดเลยอะค่ะ
ในเด็ดเจ้าของร้านข้าวต้มถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ
กลัวเหมือนกันมีสองคนเอง แล้วก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยไงเพราะเขามีปืน เออไม่ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ แค่
ไปแกก็เดินไปบอกเขานั่นแหละบอกว่า
มันดังเกินก็บอกว่าแค่บอกให้ผ่อนลงหน่อยแกก็เดินมานั่งอยู่กับลูกค้าเหมือนเดิมแหละไม่ได้
ไม่ได้ร้องตะโกนบอกว่าอ้าวมึงเปิดเสียงดังอย่างนี้ไม่ได้พูดอะ ยกยกมือแค่นี้แหละ
ยกมือใส่หูว่ามันดังเกินแกก็เดินมาก็เห็นแกไปอยู่ ก็เลยบอกว่า
อย่าไปพูดอย่าไปพูดอะไรนะเขาอยากเปิดก็ให้เขาเปิดไปก็บอกเขาว่าไง แฟนก็ไม่ทำอะไรเขา
ก็เงียบอยู่แล้วเขาก็ถึงเวลาก็ปิดร้านธรรมดาก็ไปล้างถ้วยล้าง
ชามก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาแบบนี้ไงก็ไม่คิดว่าเขา
จะอาฆาตแค้นขนาดนี้ไง แต่ยังดีนะคะคนเจ็บ
ไม่ได้เจ็บหนักมากคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วในเด็ดเนี่ยค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าไม่คิดจริงว่าร้านอยู่ติดกันแบบ
เนี้ยจะเอาปืนมายิงแบบอุกอาจขนาดนี้แค่
เดินไปขอดีไม่ได้ไปหาเรื่องแค่
ไปทำมือว่าเออให้เบาเสียงหน่อยแต่ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมี
ญหากันมาก่อนก็มีการหาเรื่องบ้างอะไรบ้างแต่ตัว
เองไม่ได้สนใจนะก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากิน
จนสุดท้ายมาถูกยิงแบบนี้ค่ะ
คอนเสิร์ตเขาก็เขาก็กลับแต่ว่าเครื่องเสียงเขายังยังใช้อยู่ เขาเขา

เสียงดังมากผมก็ไม่ได้ยินเพราะว่าบ้านบ้านผม
ไม่ได้เปิดเครื่องเสียงบริการลูกค้าอยู่แล้ว อ่าแล้วก็เลย
ดีผมก็เลยเดินไปเดินไปแล้วผมผมก็เลยบอกว่า
แค่นี้ผมแค่นี้ผมก็เดินมา แต่ทีนี้ผมรู้แล้วล่ะเพราะว่าคือปกติแล้วเขา เขา
จะ กันแจ้งผมอยู่ตลอดแล้วเขาจะก็คือพูดง่ายคือแถวนี้เขา
บอกเออถ้าเป็นเขาล่ะเป็นสีล่ะแค่นี้เขาบอกว่าครับก็ยังดีอยู่
ถือว่าเป็นดวงอยู่ผมคิดว่าดวงนะเพราะว่ามันมันยิงตั้งหลายนัดระยะทาง
ระยะนี้มันมันใกล้ๆแค่ สามสี่ เมตรเองอะ คิดดูว่ากระสุนเนี่ยตรงตรงที่ ฝากั้นรถเข็น
เห็นไหมทะลุตั้งสามแผ่นแล้วรถเข็นผมตรงนั้นก็ทะลุยันมา
โดนบ้านหลังข้างเคียงเนี่ยนะแล้วก็ ประตู แผงกั้น
หน้าบ้านแล้วก็กระจกบ้านหลังตรงนี้ก็ยังแตกเลยแล้วก็นัดหนึ่งอยู่
ตรงนี้ไม่รู้ว่าทะลุหรือเปล่านี่อยู่ที่ที่วางเท้าร้านตรงนี้
ยังไม่รู้ว่าดีก็เห็นแค่แค่นั้นแหละครับตอนนั้นก็ตำรวจ
มาเขาก็ ไป ใช่ค่ะก็สงสัยเหมือนกันค่ะในเด็ดค่ะว่าถูกยิงเข้าไปตั้งหกนัดแล้วก็
ยิงแบบเผาขนกระชันชิดแบบนั้นอะ ก็เจ็บแค่นิดเดียว ใช่ ถือว่า
บอกว่าดวงจริงคือไปโดนรถข้างหน้าแล้วก็ไปโดนข้างในบ้านกระเด็นกัน
ดอนไปคนละทิศคนละทางแต่ก็โดนขาไปสองข้างนะก็
เจ็บนิดหน่อยนะคะทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่แถวแถวนั้นหลายคน
บอกว่าเมื่อคืนร้านเบียร์มีดนตรีมาเล่นเสียงดังมากจริง
จริงที่ผ่านมาร้านเบียร์จัดโปรโมชั่นเบียร์แล้วมีดนตรีมา
เล่นบ่อยมากแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ดังขนาดนี้แต่ครั้ง
นี้ดังมากจริงคือปกติเนี่ยสี่ทุ่มเขาหยุดแต่เมื่อคืน
สี่ทุ่มก็ไม่หยุดแล้วก็ดังกว่าทุกคืนที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อนบ้านก็ยืนยันว่ามันเป็นแบบนั้นจริง
ไม่เกินสี่ทุ่ม เขาก็มีกำหนดอยู่ เพราะบางทีก็เมื่อก่อนก็ขออนุญาตใช้เสียงตอนหลังก็
เปิดไม่ดังก็ไม่ได้ขอ นี่เขาก็ไม่ได้ขอมีปัญหา ที่จริงก็
มีเรื่องมันไปหลายอย่าง มันดังมากเมื่อคืนดังจริงผมนอนขนาดปิดกระจก นอน
ห้องแอร์ยังโอ้โหทำไมเปิดดังอย่างนี้ แต่เรื่องยัง
เมื่อคืนนี้มันไม่น่าถึงจะยิงกัน ใช่ไหม เรื่องแค่บอกให้เบาเสียงหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเขาก็เก็บร้านเลยอะเขาเขาไปล้างชามแล้วไปเรียกเขาออกมาเมียเขาก็ห้าม ไม่น่ายิงเลย
เรื่องแค่นี้นะ คนเราอะไรเลือดร้อนขนาดนี้ อืมทีนี้ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะร้อย
ตำรวจเอกอดีศักดิ์คชศักดิ์รองสารวัตรสอบสวนสพคลองหลวงตรวจสอบที่เกิด
กิดเหตุแล้วบันทึกภาพเป็นหลักฐานแล้วประสานตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
อีกรอบหนึ่งด้วยไปเก็บคราบเขม่าวดินปืนในร่างกายของผู้ต้องหาด้วยเบื้องต้นตำรวจยัง
ไม่เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุเพราะตัวผู้ต้องหาเอาไปซ่อนที่ตอนแรกบอกว่าเจอปืนกับกระสุนเนี่ยนะ
ไม่ได้เจอปืนเจอแค่ซองปืน แค่ซองปืนซองกระสุนน่ะนะคะตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหานายวุฒิเลิศคนก่อเหตุ อืม
มีและพาอาวุธปืน พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแต่ผู้ต้องหายังให้การวกวน
อยู่อะค่ะคนนี้ค่ะก็ปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้อง
นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปนะคะ อืม คุณผู้ชมส่ง
เมนต์มาเยอะเลยนะคะบอกโอ้โหโลกทุกวันนี้อยู่ยากจังเลย นิดเดียวมองหน้ากันเดี๋ยวก็ด่ากันละ เบิ้ลเครื่องใส่กันก็ ใช่
ไม่ได้เออ คือถึงขั้นยิงกันเลยมันกลายเป็น อย่างเงี้ยเบาเสียงหน่อยโดนแล้วโดนยิง
นี่บ้านป่าเมืองเถื่อนอันทภัณฑ์ครองเมืองกันหรือเปล่า